มาดูเรื่องของสถานการณ์ภาพรวมเรื่องการเมืองกันหน่อย
หลังเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงผ่านทางรวมการเฉพาะกิจนะคะ บอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยถอยกันคนละก้าว วันนี้ค่ะช่วงสายๆมีประกาศ อืม
ฉบับนี้ออกมานะคะมีประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพมหานครก็รวมประกาศไปเนี่ย
ลายความรุนแรงและยุติลงโดยอยู่ในภาวะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานของรัฐ
สามารถบังคับใช้มาตรการที่กำหนดในกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาได้ตามปกติแล้ว
ก็มีผลตั้งแต่วันนี้เวลาเที่ยงตรงอะนะคะ ขณะที่การประชุมสี่ฝ่ายนะคะ
ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายค้านวุฒิสภาและคณะรัฐมนตรี
ถึงกรอบการอภิปรายแบบไม่ลงมติในการเปิดสมัยประชุมวิสามัญ
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ
ได้ข้อสรุปออกมาค่ะว่าการประชุมทั้งสองวันเนี่ย
จะเริ่มในเวลาเก้าโมงครึ่งและจบในเวลาสี่ทุ่ม
โดยนารัฐมนตรีเนี่ยได้เวลาอภิปรายค่ะ ห้า ชั่วโมงด้วยกัน
พรรคร่วมรัฐบาลนะคะ ห้า ชั่วโมงค่ะ ฝ่ายค้านเนี่ย แปด ชั่วโมง
และวุฒิสภา ห้า ชั่วโมงนะคะ ส่วนความคืบหน้าทางคดีของมาย
หรือว่านางสาวภัสราวรีธนกิจวิบูลย์ผล
แกนนำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยค่ะ เมื่อวานเนี้ย
ก็ถูกตำรวจนะคะนำหมายสารไปคุมตัวหลังการชุมนุม
เมื่อตอนค่ำเมื่อวานนะคะจากการชุมนุมบริเวณสี่แยก
ราชประสงค์เมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมเนี่ย ศาลแขวงปทุมวัน
ก็ยกคำร้องฝากขังของตำรวจนะคะแล้วก็มีการอนุญาตให้ประกันตัว
มาแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคือเป็นการอ่า
ประกันตัวโดยไม่มีเงื่อนไขอะค่ะเพราะว่าศาลพิจารณาแล้วนะคะ
เห็นว่าโทษเนี่ยเป็นโทษเบาแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบปลายภาคด้วย
และก็ยังเป็นนักศึกษาด้วยจึงไม่ต้องมีการวางเงินประกัน สองหมื่น บาทนะคะ
ในการปล่อยตัวออกมา ส่วนความเคลื่อนไหวเรื่องของการออกมาเรียกร้อง
ออกมาชุมนุมกันเนี่ยนะคะก็มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกัน
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงสายๆนะคะวันนี้ที่ได้รับการปล่อยตัวออกมา
ส่วนการเคลื่อนไหวการชุมนุมนะคะวันนี้พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะคะ เขามีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ด้วย
ก็มีการเนี่ยค่ะแจ้งกิจกรรมรวมพลังพิทักษ์ราชัน
คือเย็นนี้ตอนห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นสถานที่ก็คือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ระบุไว้ในโพสต์ด้วยนะคะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
พร้อมปกป้องสถาบันในรูปแบบที่ง่ายๆใช้เวลาเนี่ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ไม่มีการค้างคืนไม่ยืดเยื้อไม่เคลื่อนพลสู่ท้องถนนไม่รับบริจาคไม่จำหน่ายสินค้า
โดยผู้ร่วมกิจกรรมจะต้องแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองนะอันนี้เป็นเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่มีการโพสต์ขึ้นมานะคะ
เท่ากับว่าก็เหมือนกับรัฐบาลยอมถอยหนึ่งก้าวอย่างที่หลายๆคนพูดกัน